ข่าวกันต่อหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ตำรวจนำกำลังเข้าไปค้นบ้านในไอซ์มาสองวัน

หลังจากนี้ตำรวจจะนำกระดูกที่ได้ทั้งหมด
ไปตรวจหานะคะสืบหาว่าเหยื่อเป็นใคร
รวมทั้งไปตรวจสอบกลุ่มสาวไซส์ไลน์ที่ในไอซ์ติดต่อมา
ก็คือนางสาวออยติดต่อมาตั้งแต่ปี สองพันห้า

หลังมีข้อมูลว่าก่อนที่จะหายตัวไปเนี่ย
เดินทางมาบ้านของนายไอซ์ด้วย
นี่เป็นภาพที่นักประดาน้ำไปงมหาหลักฐานเพิ่มเติมในบ่อน้ำ
บ้านของนายอภิชัยองค์วิสิตหรือไอซ์ที่บ้านเลขที่ห้าสิบ
สุดซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ด ในเขตบางแคกรุงเทพค่ะ
หลังมีพยานซึ่งเป็นเพื่อนของในไอซ์เนี่ย
ให้การว่ามีศพถูกถ่วงน้ำในเบาะดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ก็ลงไปงมไปเจอโครงกระดูกมนุษย์

ล่าสุดตำรวจเปิดเผยว่าโครงกระดูกที่พบในบ่อน้ำวันแรกเนี่ย

วันที่สองก็คือวันที่สิบเจ็ดมกราคม
ไปเจออีกสองร้อยแปดสิบแปดชิ้น
รวมแล้วเนี่ยสามร้อย สิบหก ชิ้น สามร้อยกว่าชิ้น อืม
ทีนี้ไปตรวจสอบเบื้องต้นไม่ใช่เพียงศพเดียวแล้วนะคะ
ในจำนวนนี้เนี่ยมีชิ้นส่วนกระดูกของผู้ชายรวมอยู่ด้วย
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับพยานหลักฐานที่พบในเบาะน้ำ

ตรงนี้ต้องไปตรวจสอบว่าจะเป็นรอปภที่เคยมีเรื่องกันก่อนหน้านี้หรือเปล่า
แล้วก็หายตัวไปเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูก่อนว่าจริงหรือไม่อย่างไร
ชิ้นส่วนโครงกระดูกผู้หญิงที่ถูกถ่วงน้ำแล้วก็ใช้เหล็กดัดประตูม้าหินทับไว้
ตำรวจกำลังเรียกพยานมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าอาจจะเป็นนางสาวออยเพราะว่าได้ข้อมูลจากเพื่อนของในไอซ์
ว่าเป็นสาวไซส์ไลน์ที่เคยมาบ้านของในไอซ์เนี่ยตั้งแต่ปี สองพัน
ตอนนี้ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีก็อยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม
เบื้องต้นสอบพยานที่ใกล้ชิดกับนายไอซ์นะคะ
ให้ข้อมูลว่ามีศพที่ถูกในไอซ์เนี่ยฆาตกรรมอำพรางแน่ๆเนี่ยสี่ศพ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังหาไม่พบค่ะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบผลทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อพิสูจน์ทราบถึงตัวบุคคลว่าคือใคร
ก่อนจะนำข้อมูลมาประกอบในสำนวนคดีนะคะ
และเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ร่วมกับตำรวจสนเพชรเกษม
กลายเป็นคดีสะเทือนขวัญจริงนะคะ